มาดูเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะก็มีกันทุกวีทุกวันนะคะ
อันนี้มันน่ากลัวมากมันเป็นรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วก็ไปทับคนขี่รถจักรยานยนต์มา
คนนะล้อทับบดขยี้ร่างก็เสียชีวิต
ไปดูคลิปเหตุการณ์นะคะ เนี่ย ครับ
บันทึกภาพเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมอืม

มันเป็นช่วงจุดกลับรถพอดีด้วยอะค่ะ ครับ
เนี่ยที่เราเบลอภาพเอาไว้ตรงล้อนะคะ
คือทับร่างสองคนติดอยู่ใต้ล้อเลยค่ะ
เนี่ย เป็นผู้หญิงนะคะที่เสียชีวิตเนี่ย
แล้วก็พอช่วงชุลมุนคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อก็หนีค่ะเนี่ย
วงกลมสีแดงนะคะตอนยังไม่ชนก็ขับกันมา
เนี่ยเหมือนกำลังจะเบี่ยงไปขวาด้วยแล้วก็รถใหญ่มาพอดี
มันมีรถที่ขนาดข้างมาอีกคันหนึ่งด้วย
เหมือนกับคงเสียหลักแล้วลงเลยแล้วมันล้อพอดี
คือพอคนได้ดูคลิปนี้ค่ะที่เขาเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
หลายคนก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นจุดอับสายตาคุณภาคภูมิ

ใช่แล้วก็พอรถมอเตอร์ไซค์ไปอยู่แบบใกล้มาก

เนี่ยเป็นจุดอับสายตาพอดี

หลายคนบอกว่าจุดนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากค่ะ

ใช่รถใหญ่เยอะแล้วก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นประจำ
คือเหมือนกับว่าจะมีรถออกมาจากซอยข้างโรงพยาบาลจุฬารัฐเก้าอะค่ะ

แล้วก็จุดกลับรถตรงนี้มันเป็นจุดกลับรถในระยะที่มันกระชั้นชิด
ก็เลยมีคนแนะนำว่าปิดจุดกลับรถตรงนี้ดีไหม

เพราะว่าตรงนี้คือที่บริเวณถนนกิ่งแก้วมุ่งหน้าไปลากระบัง
จะมีจุดกลับรถอยู่ตรงธนาคารกรุงเทพ

ใช่คนที่อยู่แถวนั้นใช้เส้นทางนั้นบ่อย

ใช่บางทีออกจากซอยมาจะพุ่งไปกลับเลยไง

คือเอาล่ะแม้ว่ารถบรรทุกมันสูง

ใช่ค่ะเนี่ยอาศัยช่วงชุลมูลหนีไป

หรือว่าไปว่ากันทางคดีความว่าเออ
มันไม่เห็นจริงมันเป็นอุบัติเหตุจริง